ลดคลั่งยาใช้มีดแทงคอตำรวจดับ
คือมันเป็นจังหวะชุนละมุนคุณผู้ชมครับ
คือท่านรองสารวัตรท่านผู้หมวดท่านนี้นะ
อยู่สพร่อนพิบูรณ์เข้าระงับเหตุ
ผู้ชายเมายาแล้วคลั่ง
จังหวะปลุกปล้ำ ยื้อยุด อืม

หลวดชุดกล้อง

สวัสดี

นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะชุลมุนกันอยู่แบบนั้น
ตรงนั้นไม่รู้มือใครไม่รู้มีดใครมีเหล็กง่ามด้วยคุณผู้ชม
นี่เป็นคลิปขณะที่ตำรวจสพร่อนพิบูลถือไม้งามเข้าระงับเหตุครับ

อารวาส ในบ้านพักนะครับที่อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ระหว่างเข้าระงับเหตุท่านร้อยตำรวจตรีบุญแก้ว
ขอไปครับบุญธรรมแก้วรัฐนะครับรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสพร่อนพิบูรณ์
โอ้โหจังหวะที่ล็อกคออยู่นั้นแทงเข้าคอท่านครับ
นี่มีดเดือไก่ใครไม่เคยเห็นนี่ครับมีดเดือยไก่เป็นแบบนี้ฮะ
คุณผู้ชมท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกนะครับคือวันที่เจ็ดกรกฎาคม
ผู้ชายคลั่งนะครับผู้ก่อเหตุคือนายพีรพัฒน์ช่วยสวัสดิ
อายุยี่สิบเก้าปีคนนี้คนนี้ ถูกตำรวจจับกุมตัวได้จากการตรวจค้นบ้าน
พบยาบ้าสี่เม็ด ทีมข่าวเข้าไปถามนะมีโอกาสเข้าไปถามผู้ก่อเหตุ นะครับ
แต่นายพีรพัฒน์บอกว่า ไอ้ตอนเกิดเหตุผมสลึมสลือผมจำไม่ได้หรอกว่าอะไรเกิดขึ้นมาก
ถามย้ำบอกได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไหมเนี่ยตอนเอาข้าวให้กินเนี่ย
ได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไหมเขาตอบว่าตอนนั้นไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปครับคุณผู้ชม
ขณะที่นายสุวิทย์นะครับพ่อของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายไปทวงเงินที่ขายสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทนะครับ
คือไปขายได้ขออภัยขายมาได้ห้าหมื่นบาทจากนางพวงทิพย์คนที่เป็นแม่
นี่คุณแม่นะ คุณแม่เนี่ยเล่าบอกว่า เงินน่ะ ไม่ต้องมาทวงหรอก
เอาไปใช้หนี้หมดแล้ว ทำให้ลูกชายไม่พอใจครับคุ้มคลั่งทำร้ายคนในบ้านครับ
แล้วก็ทำลายเผาข้าวของพังเสียหายหมดพ่อก็ไปห้ามพ่อกับห้าม
ลูกมันก็โอ้โหถือมีดพระเข้ามาเลยนะครับเข้าจะมาทำร้าย
เพื่อนบ้านต้องโทรแจ้งตำรวจจนเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนี่แหละ
จังหวะชุนละมุนนะเนี่ยนะฮะ เบื้องต้นนายพีรพัฒน์นะครับ
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย

ไปดูฝั่งผู้สูญเสียบ้างคุณผู้ชมโอ้
ทันทีที่ศพของร้อยตำรวจตรีบุญธรรมนะครับ
ถึงวัดร่อนนาสถานที่บำเพ็ญกุศล
ภรรยาและลูกสองคนครับลูกคนโตอายุสิบเก้าลูกคนเล็กนะฮะอายุสิบสี่เนี่ยครับยืนปาดน้ำตาอยู่เนี่ย ทำใจไม่ได้ละครับกอดกันร้องไห้ฮะ กอดกันร้องไห้พ่อไม่อยู่กับเราแล้วครับ
โอ้โหจากนั้นช่วงเย็นก็มีพิธีพระราชทาน
น้ำหลวงอาบศพเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ตายครับ
นางจรวยพรภรรยาของร้อยตำรวจตรีบุญธรรม
จนต้องตายในหน้าที่ เธอและลูกชายถึงแม้จะเสียใจแต่ก็ภาคภูมิใจที่สามีทำหน้าที่จนนาทีสุดท้าย ส่วนตัวไม่คิดว่าสามีจะจากไปอย่างกระทันหันหรอกนะครับคุณผู้ชมฟังท่อนนี้ดีๆนะ เธออุ่นกับข้าวรอฉันนะ ค่ะ
เดี๋ยวฉันเสร็จออกเวรฉันจะรีบกลับบ้านไปกินข้าว บอกอยู่แบบเนี้ย บอกอยู่แบบเนี้ย โอ้โหแต่ไม่ได้กลับมาที่บ้านแล้วครับ ส่วนลูกชายคนโตก็ตั้งใจจะรับราชการตำรวจสานฝันนะครับสารงานต่อของคุณพ่อครับ โอ้ย รอกินข้าวด้วยกันอยู่อะ ค่ะ
คือถามว่าโกรธไหม ก็โกรธ

ด้อยค่าเขานะแต่ว่าศักดิ์ศรี

เป็นมนุษย์ ระหว่างตำรวจผู้พิพัก

ยา เดนมนุษย์

ได้เจอกันอีก
ให้เราจำกันได้
พี่ก็จะ

ชีวิต มาเป็นพ่อ
ของลูกพี่ นั่นคือ

อุ่นข้าวไว้นะ เดี๋ยวฉันเลิก

ลูกโอ้โห

ปูนบำเน็ตเป็นกรณีพิเศษ โดยขอเลื่อนเงินเดือนให้หกขั้น
ขอพระราชทานยศเป็นพันตำรวจโทได้สิทธิประโยชน์
กรณีข้าราชการตำรวจเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่เป็นเงิน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น
สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท และยังสั่งการให้ถอดบทเรียนนะครับ
ยุทธวิธีของตำรวจครั้งนี้ดูสิมันมันผิดพลาดตรงไหน
มันมีช่องโหวตรงไหนไม่อยากให้เกิดความสูญเสียขึ้นมาอีก